คุณผู้ชมคะพูดถึงรหัสลับสามช่า
คือเขาบอกว่าจะมีรหัสลับที่แบบอย่างนี้

ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนขับรถบรรทุกเสียชีวิต

เพื่อนร่วมอาชีพเขาก็บีบแตรสามช่า
เพื่อส่งดวงวิญญาณของผู้ตายค่ะ ครับ

เหมือนกับคอยให้จังหวะเหมือนเป็นคอนดักต์อะค่ะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดเลยนะ

เพื่อนร่วมอาชีพที่เป็นคนขับรถบรรทุก

ดังนั้นก็เลยร่วมกันค่ะ

ก็เหมือนกับมาบีบแตรส่งดวงวิญญาณ

นี่คือที่วัดตะลุกงามนะคะ

จัดงานศพของนายกิติทัพทิม
หรือเจ๊กฮงอายุสามสิบสามปีนะคะ

คือขับรถบรรทุกเทรลเลอร์ตกเหว
ตอนที่กำลังขับรถเทรลเลอร์ส่งสินค้า

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้พอมาจัดงานศพที่วัดนี้
ด้านข้างเมนเนี่ยเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
เป็นรถบรรทุกเทรลเลอร์เจ็ดคันจอดเรียงแถวนะ
เป็นรถของกลุ่มเพื่อนร่วมอาชีพนี่แหละค่ะ
พร้อมใจกันบีบแตรเป็นจังหวะสามช่า
แล้วก็มีคนให้จังหวะสัญญาณ
เพราะอะไรล่ะเพราะว่าคนตายเนี่ยชอบความสนุกสนาน

ไปตามเส้นทางต่างคือใครมาทำมือ

เขาบอกว่าจริงมันเป็นการสร้างสัมพันธภาพ

เดี๋ยวนี้ในโซเชียลชอบมีคนไปยืนข้างถนน
แล้วก็ทำรหัสลับให้รถบรรทุกเขาบีบแต่ให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะทีนี้ทางด้านภรรยาของนายกิตินะคะ
แล้วก็เพื่อนที่มาร่วมงานศพเนี่ย
บอกว่าจริงนายกิติเป็นคนนิสัยดีนะ

เป็นคนตลกเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน
วันนี้ทุกคนตั้งใจมาแสดงความรักความอาลัย
เดี๋ยวฟังเสียงทั้งภรรยาแล้วก็เพื่อนของนายกิติค่ะ

มีคนที่รักเขาเยอะค่ะ
ว่าเป็นคนสนุกสนานเฮฮาอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบไม่มีแบบไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร

เราเรานับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันจริง
แล้วน้องพวกเราชอบชอบในการสไตล์การแต่งรถ
ใช่ไหมครับแต่งรถบีบแต่แต่สามชาติอะไรอย่างเงี้ย

อยากจะมาทำให้น้อง ในวาระสุดท้ายครับ

เป็นจังหวะสามช่าแบบนี้นานสี่สิบ
นาทีเป็นการส่งดวงวิญญาณของผู้ตายไปสู่สุขติค่ะ

แต่เห็นแบบนี้ก็เห็นว่าเพื่อนรักนะครับ